ในวันนี้ทั่วโลกยังคงไว้อาลัยกับโศกนาฏกรรมกราดยิงที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์อเมริกัน
ขณะที่การสืบสวนสอบสวนก็ยังคงดำเนินต่อไป
และเขาเคยคุยกับนายมาทีนซึ่งได้คุยถึงอดีตภรรยา
โดยเขาเชื่อในตอนแรกว่านายมาทีนน่าจะเป็นคนรักเพศเดียวกัน
และมีอาการเมาจนส่งเสียงดังโวยวายและอารวาส
ที่เคยพบข้อมูลของนายมาทีนในแอปพลิเคชันหาคู่ของกลุ่มคนรักเพศเดียวกันด้วย
ขณะที่นายเอ็ดเฮนสันเจ้าของร้านขายปืนที่นายมาทีนซื้อเพื่อก่อเหตุบอกว่า
นายมาทีมีเอกสารให้สามารถครอบครองปืนได้ถูกต้องตามกฎหมาย
และทางร้านก็ไม่พบความผิดปกติจากการตรวจสอบประวัติย้อนหลัง
รวมทั้งนายบารักษ์โอบามาประธานธิบดีสหรัฐ ระบุว่าการก่อเหตุในครั้งนี้
ไม่มีหลักฐานเชื่อมโยงจากนอกประเทศทำให้ข้อสันนิษฐานว่าเป็นเพียงผู้รับแนวคิด
จากกลุ่มติดอาวุธรัฐอิสลามในอีรักษ์และซีเรียหรือว่าไอซิส
โดยไม่เคยฝึกอาวุธหรือได้รับคำสั่งจากกลุ่มไอซิสมีความเป็นไปได้มากขึ้นนะครับ
ส่วนทั่วโลกในวันนี้ก็ยังอยู่ในบรรยากาศของการไว้อาลัย
โดยในวันนี้เจ้าชายวิลเลี่ยมและเคสดยุคและดัชเชสแห่งเคมบริดจ์
ก็ได้เดินทางไปยังสถานทูตสหรัฐประจำกรุงลอนดอน
เพื่อร่วมไว้อะไรต่อเหตุที่เกิดขึ้นด้วย
ในขณะที่ฝรั่งเศสก็ได้มีการร่วมไว้อะไรให้กับนายตำรวจและภรรยา
ที่ถูกคนร้ายแทงจนเสียชีวิตในบ้านพักในเมืองมายองวิลเมื่อคืนนี้
ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะวิสามันฆาตกรรมมือมีดและช่วยเหลือลูกชายวัยสามขวบ
ของสามีภรรยาคู่นี้ออกมาได้อย่างปลอดภัย
นายฟรองซัวออลลองประธานธิบดีฝรั่งเศสแถลงว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้ถือเป็นการกระทำของผู้ก่อการร้ายแน่นอน
พร้อมย้ำด้วยว่าทุกวันนี้ฝรั่งเศสยังคงเผชิญหน้า
ภัยคุกคามของการก่อการร้ายอย่างมีนัยยะสำคัญ
โดยในตอนนี้อายการฝรั่งเศสกำลังเร่งสอบสวนหาแรงจูงใจในการก่อเหตุ
เรื่องต้นได้ควบคุมตัวชายสองคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับมือมีดรายดังกล่าวเอาไว้แล้ว
ขณะที่สื่อของกลุ่มไอซิสระบุว่าผู้ก่อเหตุเป็นนักรบของกลุ่มครับ